กลับมาในช่วงนี้มาดูหนุ่มฮอตกันหน่อยนะคะฮอตที่ว่านี่ก็คือหนุ่มจินจินะนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะฮอตจริงอะไรจริงเพราะว่ามีงานเข้ามาเยอะมากทั้งงานกับพี่เอสุภชัยนะคะที่ได้เล่นเรื่องแม่เบี้ยกับพี่ เอด้วยนะคะงานนี้หนุ่มจินเองก็บอกว่าตื่นเต้นสุดๆส่วนละครกับอาหลองก็ใกล้ปิดกล้องแล้วและหนุ่มจินก็ ค่ะ
ยืนยันนะคะว่าอาหลองเนี่ยยังแข็งแรงดีที่สำคัญหนุ่มจินเองเพิ่งจะต่อสัญญากับวิกหมอชิตต่ออีกสี่ปีและหลายคนค่ะนี่เห็นหุ่นแบบนี้ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่หนุ่มจินจะถ่ายเซ็กซี่สักทีนึงอ้าวไปฟังทั้งหมดนี้กันค่ะ ผมต้องเผื่อไว้ก่อนเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เออยู่ดีอยากจะให้ถอดหรือเปล่าเพราะพี่เอก็บอกว่าต้องลดน้ำหนัก
นะต้องหุ่นดีๆเลยนะเตรียมพร้อมเลยนะอะไรเงี้ยเผื่ออาจจะมีแบบฉากวาดวิวให้ได้ชมครับ น้องอาหลองไปกองทุกวันไหมคะบางคนบอกว่าเอ้ยอาหลองแข็งแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แข็งแรงครับแข็งแรงมากครับไปกองทุกครั้งเลยครับแปดสิบเก้าผมไม่รู้เลยว่าผมจะได้แบบนี้หรือเปล่าเก่งมากต้องต้องต้องติดตามนะครับต้องติดตามก็ถ้ามีก็เดี๋ยวคงมีแว่วๆออกมาแต่พยายามฟิตหุ่นรอครับ